ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณครูสองคนนะครับ
ที่กำลังนั่งทำแผนการสอนอยู่ในศูนย์เด็กเล็กที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยมีฝนตกลงมาปล่อยนะครับ
อ่าแล้วก็มีฟ้าผ่าลงมาด้วยนะสุดท้ายเนี่ยมันเปรี้ยงลงมาเนี่ย
ตรงกลางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เขากำลังนั่งทำแผนการสอนอยู่เลย
มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมีเครื่องปรินเตอร์มีโทรศัพท์มือถือ อืม
ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาจากสาเหตุอะไรนะเอาเป็นว่าครูเนี่ยเขาบาดเจ็บทั้งสองคน
จากแรงที่มันเป็นลักษณะเหมือนฟ้าผ่าหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ปึ้งขึ้นมาเนี่ย
และเสียชีวิตไปหนึ่งค่ะนะฮะครูอีกท่านหนึ่งที่เกิดเหตุพร้อมกัน
แล้วก็บาดเจ็บพร้อมกันตอนนี้ออกมาให้ข้อมูลได้แล้วนะครับ
วันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นย้อนไปดูก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสามพฤษภาคมเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง ในศูนย์เด็กเล็กบ้านถวน
ตำบลบ้านทัพอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนั้นกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุนะครับ
กู้ภัยของอบตบ้านทัพไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
พบว่านางจุธามาศสมสัตว์หรือว่าครูนกอายุยี่สิบเก้าปี
ตอนนั้นนอนหมดสติอยู่แล้วก็มีว่าที่ร้อยตรีหญิง
แสงจันวารีทรงไพรกุลหรือว่าครูจ๋าอายุยี่สิบเก้าปี
เพื่อนครูด้วยกันก็บาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะ
ก็รีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลแม่แจ่ม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วครูนกหรือว่านางจุธามาศเสียชีวิตนะครับ
ส่วนครูจ๋าว่าที่ร้อยตรีหญิงแสงจันท
ก็บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล ทั้งคู่เป็นครูอัตราจ้าง
อยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้นะครับนี่ฮะครูทั้งสองท่านนะครับ
ก็เป็นเด็กอนุบาลนะฮะเนี่ยครูก็สอนกันอยู่นะครับ
ตำรวจสพแม่แจ่มไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยของพวกสายไฟไหม้
หรือว่ารอยไหม้จากจุดอื่นนะฮะในที่เกิดเหตุ
แต่ว่ามีเอกสารกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น
แต่ที่น่าสังเกตก็คือที่พื้นดินด้านข้างศูนย์เด็กเล็กเนี่ย
มันมีรอยฟ้าผ่าลงมาตรงนี้ ไม่ได้ผ่าลงมาแล้ว เข้าไปที่ตัวกลางอาคารของศูนย์เด็กเล็กที่ครูนั่งทำงาน
แต่ว่ามันผ่าลงดินห่างจากตัวอาคารเนี่ยที่ครูนั่งกันอยู่ทำงานกันอยู่เนี่ย
สักสิบห้าเมตร นี่ฮะ ล่าสุดวันนี้ชาวบ้าน ก็เลยลองไปขุดดินตรงนั้น
ว่าเอ๊ะทำไมฟ้ามันผ่าลงมาตรงนี้ได้แล้วกระแสมันอาจจะปึ้งเข้ามาถึงตรงจุดที่ครูเขานั่งทำงานกันอยู่
พอขุดดินลงไปเนี่ยไปเจอโครงเหล็กของร่มนะฮะคือก้านร่มอะก้านร่มที่มันเป็นเหล็กอะ
ถูกฝังดินอยู่ลึกอยู่แค่ประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรก็คือคืบหนึ่ง
อาจจะหล่นอยู่แล้วดินมันกลบ หรือว่า ใครเอามาฝังอะไรยังไงก็ไม่รู้อะ
เอาเป็นว่ามันมีก้านล่มก้านร่มที่เป็นเหล็กนะฮะ อยู่ตรงเนี้ย ลึกในดินอยู่สักหนึ่งคืบยี่สิบห้าเซนติเมตร
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
ก็ต้องนั่งรถกระบะเข้าไปนะฮะนั่งรถกระบะชาวบ้านเข้าไปเพราะว่าพื้นที่เนี่ยอยู่บนดอย
อยู่บนดอยในหมู่บ้านถวน อาคารที่เกิดเหตุเป็นอาคารเรียนชั้นเดียวนะครับ
ข้างในก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับเด็กเล็กนะฮะเด็กชั้นเตรียมอนุบาล แล้วก็ชั้นอนุบาลนะครับ
ที่นี่มีนักเรียนทั้งหมดสิบห้าคนแล้วก็มีคุณครูสองคนก็คือครูนกที่เสียชีวิตกับครูจ๋าที่บาดเจ็บนะฮะ
นายจานตากรอนธนันผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่า
เด็กเล็กแห่งนี้มีครูนกกับครูจ๋าเป็นครูสอนก็จะสอนเด็กเล็กในหมู่บ้านนี่แหละ
วันเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่านะ สิบสามพฤษภาคมตอนบ่ายครึ่งอะ
ตรงนี้ฮะที่ลงมาเนี่ยฮะเขาเพิ่งมาขุดเจอกันมีก้านร่มเป็นเหล็กอยู่
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพอมีเสียงฟ้าผ่าบ่ายสิบสามพฤษภาคมก็มีชาวบ้านมาบอกว่า
ฟ้าผ่าครู ผู้ใหญ่บ้านก็รีบมาดู มาถึงที่เกิดเหตุ
เห็นครูนกนอนหมดสติอยู่แล้วส่วนครูจ๋าเนี่ยได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่ว่ายังพอลุกขึ้นมาได้แล้วกำลังปั๊มหัวใจช่วยครูนกอยู่
ตอนนั้นยังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวครูนกคงจะฟื้นคืนสติได้
แต่สุดท้ายครูนกก็เสียชีวิต เพราะว่าฟ้าที่ผ่าลงมาเนี่ย
ผ่าลงมาดินข้างโรงเรียนนะห่างจากจุดที่ครูนั่งทำงานกันอยู่
แค่สิบห้าเมตร กระแสไฟเนี่ยมันเข้าไปถึงอาคารเรียนนะ
นี่เป็นครั้งแรกที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาในหมู่บ้านเนี่ย ผู้ใหญ่จานตาบอกว่า
ฟ้าที่ผ่าลงมาเนี่ยส่วนมากจะผ่าลงใส่ต้นไม้
เออมันก็หงายท้อง ก็มี เพื่อนของคุณน้องน้ำหนักพอดีมันก็
ตอนนั้นเราคิดว่าสภาพของครูคุณนกนี่เป็นยังไงบ้างครับ?

คุณวิรสักเดินทางไปที่บ้านของครูจ๋านะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บนะฮะ
แต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านพุยใต้
อยู่ห่างจากโรงเรียนที่เป็นศูนย์เด็กเล็กที่เกิดเหตุประมาณสิบแปดกิโลเมตร
ก็ต้องไปรถกระบะของชาวบ้านเหมือนกันลัดเลาะไปตามไหล่เขา
เดินทางไปหนึ่งชั่วโมงนะฮะสิบแปดกิโลเมตรคือหนทางมันยากลำบากอะนะ
เป็นครูในพื้นที่บนดอยห่างไกลเนี่ยครูก็เสียสละนะ นะ ใช่ค่ะ
เนี่ยครูจ๋าฮะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วก็ยังเสียใจอยู่
เพราะว่าเกิดเหตุขึ้นพร้อมกับเพื่อนก็คือครูนกและครูนกต้องเสียชีวิต
ครูจ๋าบอกว่าสนิทกับครูนกมากนะอายุยี่สิบเก้านี่เท่ากันเลยทำงานด้วยกันมาตลอด
ทั้งคู่เป็นครูอัตราจ้างนะครับวันเกิดเหตุครูจ๋ากับครูนก
นั่งจัดทำแผนการเรียนการสอนอยู่ในอาคาร ก็ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะ
แล้วครูนกระหว่างนั้นเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือกับโน้ตบุ๊กเอาไว้
ส่วนมือถือของครูจ๋าเนี่ยวางอยู่ใกล้ตัว ทำงานกันอยู่มีฝนตกปล่อยๆนะฮะอยู่
อยู่มีเสียงฟ้าผ่าดังขึ้น หลังจากนั้นเนี่ย ก็รู้แค่ว่าตัวเธอเนี่ยคือครูจ๋าเนี่ย
แล้วก็เพื่อนคือครูนก กระเด็นล้มกันไปคนละทิศคนละทาง ปึ้งมาแล้วก็กระเด็นล้มกันไปเลย นะ
ครูจ๋าบอกว่าทีแรกเนี่ยคิดว่าโน้ตบุ๊กระเบิด เพราะว่าฟ้ามันไม่ได้ผ่าลงมากลางตรงอาคารที่ทำงานกันอยู่ ใช่
คิดว่าโน้ตบุ๊กระเบิดมันปึ้งแล้วก็กระเด็นกันไปเลย
ตอนนั้นเนี่ยหูอื้อเจ็บขาด้านขวามาก แต่ได้ยินเสียงครูนกบอกว่า จ๋าจ๋านกไม่ไหวแล้ว นะฮะ อืม
พอพูดได้แค่นี้ครูนกก็หมดสติไปเลย
ครูจ๋าก็ รีบพยายามออกมาตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่แถวศูนย์เด็กเล็ก
แล้วก็นำตัวครูนกส่งโรงพยาบาลแม่แจ่มนะฮะครูจ๋าก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยออกมาได้แล้ว
ครูจ๋าได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาขวานะครับ
นี่ฮะ กระแสฟ้าผ่าเนี่ยมันเข้ามาถึงตรงเนี้ย ค่ะ
เห็นไหมใครที่ ต้องขออนุญาตครูจ๋าด้วยนะฮะครูจ๋าอนุญาตเราแล้วนะฮะ
เนี่ยแผลจากฟ้าผ่าเนี่ยมันเข้ามาเปรี้ยงอย่างนี้เลยนะ
เห็นไหม นี่ขนาดโดนแค่ขาขวานะนี่ฮะ
ครูจ๋าบอกว่าไอ้บาดเจ็บเนี่ยมันก็แค่บาดเจ็บอะนะ
แต่สภาพจิตใจเนี่ยคือตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
ที่ต้องเห็นครูนกนะเพื่อนครูด้วยกันต้องมาเสียชีวิต
คือตอนนี้ส่วนตัวครูจ๋าเองก็ยังไม่รู้ว่า
จะกลับไปสอนหนังสือเด็กได้เมื่อไหร่
หนู ยังไม่ค่อยอยากเจอใครค่ะอยู่บ้านอยู่กับพ่อ
แม่ก่อนค่ะ อยากจะกลับไปสอนที่ตรงนั้นอีกไหมครับ
ยังค่ะหนูเพราะว่ามันเห็นแต่ภาพค่ะ
หนูจะนอนใช่ไหมหนูเห็นแต่ภาพครูนกค่ะ
อีกนานค่ะกว่าหนูหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปสอนตรงนั้นได้หรือเปล่า
หนูก็ไม่ได้คิดว่าคือจะขนาดนั้นนะคะ
คุณผู้ชมคะแม่ของครูนกคุณแม่สุนันทาสมสัตว์
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคนโทรไปบอก
ว่าลูกสาวถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตแม่ตกใจจนเป็นลมนะคะ
ตื่นมาคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคงจะฝันไป
แต่มันคือเรื่องจริงที่ลูกสาวเสียชีวิต
แม่บอกเสียใจมากเพราะลูกสาวคนนี้คือเสาหลักของครอบครัวค่ะ
แม้จะเป็นแค่ครูอัตราจ้างได้เงินเดือนประมาณหนึ่งหมื่นบาท
แต่ลูกสาวรักอาชีพนี้มากนะคะ
ลูกสาวบอกแม่ว่าถ้าได้รับการบรรจุให้เป็นครู
จะใช้หนี้ให้แม่แล้วก็จะปลูกบ้านให้แม่ค่ะ
นกเป็นลูกสาวคนโตเรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
เป็นคนขยันมากปกติก็จะทำอาหารกับครูจ๋า
ให้เด็กรับประทานที่ศูนย์เด็กเล็กเป็นประจำ
คือไม่อยากจะจ้างแม่ครัวเอาเงินตรงส่วนนี้
งบประมาณตรงนี้ที่เหลืออยู่ไปซื้อของอย่างอื่นที่จำเป็นดีกว่า
ครูนกก็เลยเป็นที่รักของเด็กและผู้ปกครองมากนะคะ
หลังสูญเสียครูนกไปแม่บอกว่าไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงต่อ
ที่บ้านก็ฐานะยากจนครูนกมีลูกชายด้วย
ลูกชายชื่อน้องปอโต้อายุแค่สองขวบเองอะค่ะ
นายนรงศรีสุวรรณสามีของครูนกก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ยังโทรคุยกับภรรยาอยู่เลย แต่กลายเป็นว่าต้องมารับข่าวร้าย
เพราะคนมาบอกว่าภรรยาถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตที่โรงเรียน
ช็อกมากพูดไม่ออกเดินเดินอยู่เนี่ยนะซุดเลยอะค่ะ
ตอนนี้ ลูกยังไม่รู้นะว่าแม่เสียชีวิตอะคุณภาคภูมิ ครับ
ลูกชายยังไม่รู้ รู้แค่ว่าแม่ไปสอนหนังสือ
รู้แค่นี้เองเพราะว่าลูกยังอายุแค่สองขวบ
สามีของครูนกก็บอกว่าจากนี้ไปจะทำหน้าที่ดูแลลูกให้ดีที่สุดค่ะ

ส่วนพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพครูนก

มนนาใหม่นะคะที่อำเภอแม่แจ่ม นายบุญลือธรรมธรานุรักษ์
ในอำเภอแม่แจ่มมาร่วมงานและมอบเงินช่วยเหลือส่วนหนึ่งค่ะ
ส่วนอบตบ้านทัพมอบเงินช่วยเหลือหนึ่งแสนบาท
แล้วก็เป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืน
พรุ่งนี้บ่ายโมงจะเคลื่อนศพครูนกสู่สุสานนะคะ อืม คือ

นะเพราะว่าครูที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเนี่ย
คือมานั่งทำงานอยู่นะฮะ ขณะทำงาน ใช่ค่ะ

ส่วนเรื่องสาเหตุที่เกิดฟ้าผ่า
แล้วทำให้ครูทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิต
ไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งเนี่ย

จุดที่ฟ้าลงไปเนี่ยมันคือพื้นดิน

คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ออสอธิบายบอกว่าลักษณะของการเกิดฟ้าผ่าเนี่ย
คือฟ้าเวลาผ่าเนี่ยมันจะผ่าลงมาที่สูงก่อน
ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยตรงนี้ที่ครูเขาทำงานกันอยู่เขาอยู่บนดอย
ค่ะอ่าแต่เขาอยู่ที่อาคารใช่ไหมในตัวอาคารนั่งทำงานกันอยู่
ทีนี้ด้วยความที่ความแรงของกระแสของฟ้าผ่าที่มันลงมาเนี่ยนะ
อาจารย์ออสบอกว่ามันมีความต่างศักดิ์ หนึ่งพัน ล้านโวลต์
กระแสไฟฟ้ามันก็เทียบเท่ากับขนาดประมาณสองแสนแอมแปร์อะไรประมาณอย่าง
เอาเป็นว่ามันแรงฟ้าผ่าเนี่ยกระแสมันแรงเพราะฉะนั้น
อาคารอยู่ห่างจากจุดที่ฟ้าผ่าลงดินสิบห้าเมตรก็จริงอ่า
ใต้พื้นดินตรงนั้นจะมีร่มก้านเหล็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแม้จะห่างกันสิบห้าเมตร
แต่กระแสไฟฟ้ามันสามารถวิ่งหากันได้แล้วทำไมถึงวิ่งไปที่อาคาร
เพราะโครงสร้างของอาคารทำด้วยเหล็ก แล้วบังเอิญที่ครูก็นั่งอยู่ที่พื้น
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยได้รับผลกระทบโดยตรง เดี๋ยวฟังอาจารย์ออสนะครับ
เวลามันผ่าลงพื้นดินปุ๊บมันก็จะดูดซับลงพื้นดินนะครับ
แต่ว่าที่อาคารหลังนั้นเนี่ยมีเสาเหล็กที่เสียบจากดินขึ้นมาด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือนะฮะมันมัน
จาก ground เนี่ยนะครับตรงเสาเหล็กเนี่ยเป็นตัวที่ดึงมันขึ้นมา
บนพื้นดินเนี่ยทำให้ คุณครูที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย
เสียชีวิตได้ มันอาจจะไม่ผ่าลงที่พื้นดินข้างๆก็ได้นะครับ
อาจจะลงที่บริเวณอาคารโดยที่เราไม่รู้ตัวและอาคารนั้นมีโครงสร้างของเหล็กอยู่